เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพป่าบอนที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ในป่านะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
ที่บริเวณริมป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์พัทธลุงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินเท้าเข้าไปนะคะในริมป่าสวนยางพาราตรงป่าละเมาะ
แล้วก็พบศพเป็นเด็กนะคะเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปี
สภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
สภาพศพก็เริ่มเน่าส่งกลิ่นนะคะก็ต้องส่งศพไปพิสูจน์
ที่นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลมอหัดใหญ่นะคะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่า
กระเป๋ากางเกงอะค่ะมีร่องรอยเหมือนถูกดึงกระเป๋าสตังค์ออกไป ส่วนรองเท้าก็หายไปด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าเด็กชายรอมดอนมูเกณฑ์อายุแค่สิบสี่เองค่ะ
เป็นชาวตำบลควนลังอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
จากการสอบสวนของตำรวจนะคะตำรวจบอกว่าผู้เสียชีวิต
เด็กชายรอมดอนเนี่ยหายออกจากบ้านไป แล้วที่บ้านก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.รัตภูมิเมื่อสามวันก่อนค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมามีชาวบ้านเขาไปเจอรถจักรยานยนต์
ในคลองลำวนในท้องที่หมู่เก้า ตำบลท่าชมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ก็คาดว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของเด็กชายรอมดอนนี่แหละค่ะ
ก็เป็นรถที่เด็กชายรอมดอนขี่ออกจากบ้านมาแล้วเหมือนกับว่าทิ้งเอาไว้ที่คลอง
มีคนไปแจ้งว่าเจอรถจักรยานยนต์เจอรถจักรยานยนต์ในตอนเช้าตอนเที่ยงเจอศพนะคะ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าเด็กชายรมดรเนี่ยน่าจะถูกฆาตกรรม
แล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางคดีในป่าสวนยางพารา
ซึ่งตำรวจสพป่าบอนได้เรียกคนในครอบครัวเรียกญาติญาติมาสอบปากคำนะคะ
นางสาวคณิตถาโหดรีอายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นน้า
คุณน้าเนี่ยบอกว่าหลานชายหายออกจากบ้านไปพร้อมรถจักรยานยนต์ตั้งแต่เที่ยง ยี่สิบเอ็ด เมษายนแล้วอะค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะเป็นฆาตกรรม
มูลเหตุจูงใจอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือไม่ก็เป็นเรื่องชู้สาวค่ะ
มั่นใจเลยเรื่องเรื่องยากับเรื่องนี้นะ
ตำรวจบอกว่าก็จะต้องสอบพยานบุคคล

รอผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนของการเสียชีวิตค่ะ